คนไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นนะงูจงอางงูจงอางกัดกับงูเหลือมครับคุณผู้ชมฮะ

คุณสุประโชค ถือฝั่งไหนใครชนะ คุณลสลินถือฝั่งไหนใครชนะจงอางกับงูเหลือม

คือดูสรีระจงอางอะมันก็ ใหญ่เท่างูเหลือมอยู่แล้วแต่จงอางมันมีพิษค่ะ อะ

เลือกจงอางแต่แรกแล้ว
เคเอามาดูซิว่าเป็นยังไงนี่แหละฮะในภาพเหมือนจงอางจะเสียเปรียบใช่ไหม ใช่

ที่ถูกงูเหลือมรัดเนี่ยส่วนใหญ่เดทตายเรียบร้อยแต่สังเกตไหมไอ้จงอางกัดจมเขี้ยวเลยนะ
กัดงูเหลือมจมเขี้ยวแล้วค้างไว้แบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเลียบชายหาดคัน
อมศรีชนใกล้โรงแรมราชาคีรีในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คนถ่ายคลิปชื่อพี่อนุชิตเป็นเจ้าของเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
หาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
โมงครึ่งน้องพี่เห็นเก้าธันวาคม
วิ่งออกกำลังกายแล้วมีคนมาแจ้งอุทยานบอกว่าเจองูเหลือม
งูจงอางขนาดใหญ่มันต่อสู้กันขวางถนนอยู่
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโอ้โหไอ้เหลือมไอ้เหลือมกำลังกำลังรัดงูจงอางไว้แน่นเลย หากใครไม่ ค่ะ
หากใครไม่รู้คงคิดว่างูจงอางกำลังจะเพลี่ยงพล้ำ
แต่จริงแล้วงูจงอางเป็นสัตว์ที่ฉลาด
มันฉลาดมันกัดงูเหลือมแล้วนิ่ง
เพราะถ้าขยับปั๊บงูเหลือมจะได้จังหวะที่จะลัดมัน
สัญชาติยานของมันนะ ค่ะ ใช่ มันก็เลยนิ่งเอาไว้นะครับ
ปรากฏว่าพอข่าวนี้ออกไปชาวบ้านมาดู
มาดูปั๊บไอ้งูมันตกใจผละออกจากกัน
ไอ้งูจงอางก็เลื้อยเลื้อยหนีเข้าป่าไปแต่ไอ้เหลือม ตายอยู่ตรงนั้น
พิษนะ เรียบร้อย ฮะ อ๋อ ดูสิเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นเพราะพิษเนี่ย เนี่ยเนี่ย
นี่คือจงอางนะฮะ สรุปว่าคุณโรสลินกับคุณสุภโชคได้ไปต่อครับ
เพราะฉะนั้นเราชนะแล้วพี่เบิร์ตพี่ต้องเต้น
ปังปังปังกระมังซักผ้า ถูกค่ะ
ไม่ดีมาก ให้เหลือคนเคารพกันมากสักนิดอย่า ครับผม